นี้ก็น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเหตุสลด
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็เป็นเหตุระทึกด้วยนะคะ
ลูกชายฆ่าแม่ ยิงแม่ที่หน้าท้องสองนัดค่ะ
แม่เสียชีวิตทีนี้พอเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย
ตำรวจสนทองหล่อซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบ
พร้อมกับกู้ภัยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบถูกไหม
พอไปแล้วไปเจอกับอะไรรู้ไหมคะเหตุระทึกค่ะคุณผู้ชม
ลงพื้นที่ไปนะไปตรวจสอบห้องพักตรงนี้เป็นคอนโดมิเนียมนะคะ

ไปพบว่าผู้ก่อเหตุที่ยิงแม่ตัวเองตายไปแล้วเนี่ยนะคะ
อยู่ในอาการมืนเมาจับภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสองขวบ
ลูกชายวัยเจ็ดขวบไว้เป็นตัวประกัน โอ้โห
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนักเลยนะคะ
ทั้งตำรวจสนทองหล่อทั้งกู้ภัยทั้งแพทย์นิติเวศต้องคือประสานงานกัน

ช่วยกันประสานงานกันว่าจะทำยังไงดีนะคะ
เจ้าหน้าที่รู้ไหมคะทำยังไง
ให้คนขับรถของคนก่อเหตุเนี่ยเข้าไป เกลี้ยกล่อม ฮะ

ผู้ก่อเหตุยอมวางอาวุธปืน
หลังจากนั้นก็เลยเข้าไปควบคุมตัวคนก่อเหตุ

ใช่ค่ะคนที่เขารู้สึกว่าเขาไว้ใจไง

ก็คือคนขับรถของคนก่อเหตุนั่นเองนะคะ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุคือนายเควินโจโช
ชาวจีนสัญชาติออสเตรเลียนะคะ
คนนี้เป็นลูกชายค่ะคุณผู้ชม
ได้ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมยิงแม่แท้ของตัวเองสองนัด

ชื่อว่านางซิงหลิวชาวจีนสัญชาติไทยนะคะ

ไปตรวจสอบเพิ่มเติมภายในห้องพักตรงนี้
คอนโดมิเนียมอยู่ภายในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะคะ
ไปพบว่ามีอาวุธปืนอีกสามกระบอก

เสื้อเกราะอีกหนึ่งตัวอยู่ด้วยนะคะ

หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจเนี่ยได้นำตัวนายเควินเนี่ยนะ
ผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำที่สอนอทองหล่อนี่
จังหวะนี้นะมาแล้วค่ะยังยิ้มอยู่เลยอะ
เมาเมาค่ะ

ปมเหตุมาจากความเครียดสะสมของนายเควินเองนั่นแหละค่ะ

นายเควินบอกว่าถูกแม่กดดัน
แม่คอยวงการเรื่องของธุรกิจ
เพราะเจ้าตัวเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานพลาสติก
อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ตอนเกิดเหตุนายเควินยอมรับสารภาพว่าดื่ม

แล้วก็ไปมีปากเสียงกับแม่ภายในห้องพักตรงนั้นเลย
ก็เลยบันดาลโทษะใช้อาวุธปืนยิงแม่ของตัวเอง
แล้วก็จับลูกสองคนจับเมียเป็นตัวประกันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจพาภรรยาของผู้ก่อเหตุ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งว่า
จริงแล้วสิ่งที่นายเควินพูดใช่หรือเปล่า

เพื่อนร่วมสมาคมการค้าแล้วก็อุตสาหกรรมไทย
ที่ไปดูร่างของผู้เสียชีวิตที่สอนอทองหล่อเนี่ยนะคะ
โอ้โหนี่จังหวะนี้ทุกคนก็เศร้ากันหมดเลยนะคะ
โดยเพื่อนของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ผู้ตายเป็นอุปนายกสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทย
ปกติเป็นคนร่าเริงเป็นคนขยัน

แต่ทราบมาว่ามักจะเข้มงวดกับลูกชายคนเดียว
คือกับเพื่อนคนอื่นใจดีร่าเริง

เพราะลูกชายมีปัญหาเรื่องของการดื่มเหล้าดื่มสุรา
แต่จะรุนแรงถึงขั้นว่าเป็นชนวนเหตุ
ในการทำร้ายร่างกายหรือว่าเกิดเหตุแบบนี้หรือเปล่า

แต่ครั้งนี้กลายเป็นว่าลูกชายเนี่ยมาฆ่าแม่แท้ของตัวเองนะคะ